คุณผู้ชมฮะกลับมาติดตามคลิปนี้กันนะฮะก็ระทึกเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าเป็นเรื่องที่โอ้โหสายสื่อสารอีกแล้วคุณ

มันเกี่ยวคอคุณฮะขี่รถมานะฮะชายวัยสี่สิบปี
ขี่รถไปนะฮะสายสื่อสารมันร่วงขวางถนนเกี่ยวคอเกือบขาดนะฮะ
นี่คุณผู้ชมฮะนี่ ผู้ชายคนนี้ดูที่คอของเขานะ ดูสิ
เดี๋ยวจะเห็นนะฮะถ้าซูมเข้าไปใกล้นะบาดเจ็บครับ
เนี่ยคุณพอเขาเงยขึ้นมาให้ดูเนี่ยดูสิมันเกี่ยวแรงขนาดไหนจนเป็นบาดแผลขนาดนี้
เราต้องเซ็นเซอร์ไว้ด้วยเหมือนกันนะคุณนะ ต้องเปลี่ยนสีเพราะว่ามันเป็นเลือดน่ะ
นะฮะเนี่ยคุณผู้ชมฮะคือผู้ชายคนนี้นะฮะเขาแจ้งมาแบบนี้
ตอนที่เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปบนถนนกลางซอย
หมู่ที่หนึ่งตำบลหนองชากอำเภอบ้านบึงจังหวัดชลบุรีนะครับทีนี้กู้ภัยก็เข้ามาช่วยเหลือนะฮะผู้ชายคนนี้คือนายสมหวังคำแก้วอายุสี่สิบปีมีบาดแผลตรงคอคุณผู้ชมฮะผิวหนังตรงคอเนี่ยหลุดเลยนะแล้วก็มีอาการปวดแสบปวดร้อนตรงนี้ไปหมดเลยเขาพาเดินไปดูนี่คุณสายสื่อสารที่มันร่วงเนี่ย
ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยนี่คือหลักฐานสำคัญนะ

ใช่ฮะคุณสมหวังเขาบอกแบบนี้ครับ
บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากบ้านญาติ
เพื่อจะกลับที่พักอยู่ไม่ไกลกัน

เพราะว่าสายสื่อสารมันห้อยลงมา
เกี่ยวคอเขาจนหงายหลังนะคุณ

โชคดีที่ขี่มาไม่เร็วนะครับ

เพราะรถมันเกือบจะอันนี้แล้วคุณ
เกือบจะล้มนะฮะตอนนั้นเอาเท้ายันยันยันยัน
ประคองรถได้แต่ตัวเขาเองก็ล้มจากรถเหมือนกันนะฮะ
คุณผู้ชมฮะทีนี้เขาบอกว่าสายสื่อสารนะ
มันยังเกี่ยวมันยังรัดมันยังพันคอเขาอยู่เลย
ตอนที่เขารอดมาได้จากจุดนั้นนะฮะ

แล้วตอนนี้นะพอไปหาหมอพอมาถึงตอนนี้
เขาบอกว่าเวลาที่จะหายใจต้องเงยหน้า

ถ้าเกิดว่าทำคอปกติต้องเงยคอเงยหน้าขึ้น

แล้วเขาก็ให้ดูไอ้สายไฟมันหนาแค่ไหนมันยาวแค่ไหนฮะ

แสบร้อนหมดเลยครับเนี่ย อืม

ต้องหงายอย่างนี้นะหายใจไม่ได้ เพราะว่าผมต้องหงายคออย่างเงี้ย อืม

ครับลูกในคอมแสบมากเลยครับ

ทีนี้ทางญาติก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ผู้บาดเจ็บเนี่ยก็จริงมีโรคประจำตัวหลายอย่างนะนะครับ
แล้วก็มานั่งเล่นพักผ่อนที่บ้านญาติเป็นประจำนะ
เพราะว่าที่บ้านญาติคืออากาศถ่ายเท
ทีนี้ผู้บาดเจ็บบอกว่าเหมือนฝนจะตกขอตัวกลับก่อนละกัน
แล้วก็เป็นจังหวะของการขี่รถจักรยานยนต์
แล้วก็ไปเจอสายสื่อสารที่มันห้อยมาพอดีนี่แหละครับ
คุณผู้ชมฮะอยากให้หน่วยงานเข้าไปตรวจสอบแก้ไขหน่อย
ปล่อยให้เป็นเหมือนวัวหายล้อมคอก
นะคุณนะแล้วก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้บ่อยครั้งนะครับ